การไม่คาดคิดตกลงมาจากห้องพักแบบนี้เนี่ยนะมันก็มีประเด็นเรื่องของการแย่งสิทธิ์ในการดูแลเด็ก
พ่อกับแม่เขา ใช่แม่เป็นคนไทยพ่อเป็นชาวสวิส
พ่อนี่ก็ออกมาโวยผ่านสื่อเลยว่าตั้งแต่ลูกของเขาตกลงมาเนี่ยนะ
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแม่ก็กีดกันไม่ให้เข้าเยี่ยมบ้างอะไรบ้าง
แตะตัวยังไม่ให้แตะเลยอะฮะ ใช่พ่อก็ออกมาโวยผ่านสื่อ แต่แม่ก็ยืนยันว่า ครับ
พ่อเนี่ยไม่เหมาะสมที่จะดูแลลูกพ่อชอบจัดปาร์ตี้เอ่ยอะไรเอ่ย
ขอดูแลลูกเองจากเหตุการณ์ทั้งหมดสุดท้ายเนี่ย
เด็กที่รอดชีวิตสองคนก็อยู่ในความดูแลของแม่คนหนึ่งอายุสิบเอ็ดชื่อว่าน้องลูก้า
อีกคนนึงอายุสิบสองชื่อว่าน้องดีดี้แต่ว่าล่าสุดนะคะมีโลกออนไลน์เขาโพสต์ว่า
น้องสองคนนี้หนีออกจากบ้านจากซอยรามคำแหงสามสิบสี่ให้ช่วยตามหาหน่อย
นี่ภาพนี้เลย แล้วก็มีพลเมืองดีไปเจอว่าน้องเขาไปเดินอยู่ในซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยหก
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยเข้าไปช่วยเหลือ
น้องเขาก็เลยให้ข้อมูลว่าเขาออกจากบ้านมาตั้งแต่ยี่สิบเก้ามีนาคมเพื่อตามหาพ่อ
คือพ่อเคยอยู่ในซอยรามคำแหงร้อยหกสิบแต่พอน้องทั้งสองคนไปถึงไม่เจอพ่อ
แต่ก็ยังเดินวนเวียนอยู่ในซอยจนพลเมืองดีไปเจอ
น้องเขาให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่าสาเหตุที่หนีออกจากบ้านมาเพราะถูกแม่ทำร้ายร่างกาย
เพราะทำความสะอาดห้องไม่เรียบร้อยแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ถูกแม่ทำร้าย
เคยถูกแม่ทำร้ายมาหลายครั้งแล้ว โอ้โหคือแบบโดนจิกผมโดนทุบตีอันนี้คือตามที่เด็กบอกนะ
ใช่แต่ว่าทีนี้ค่ะทางแม่เด็กเนี่ยนะนางสาวรัติการประกายแก้วเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวานนี้นะ
คือให้สัมภาษณ์ทางน้ำตาเลยบอกว่าเนี่ยจำคำพูดสุดท้ายของเด็กได้ว่า จะไปจัดการ
ป๊าป๊าจะไปจัดการแทนคุณแม่ไม่รู้ว่าเด็กพูดเนี่ยสื่อถึงอะไรอาจจะเกี่ยวกับกระแสข่าวที่
แม่ถูกโจมตีจากฝ่ายพ่อลูกก็เลยอาสาไปดำเนินการแทนครั้งสุดท้ายที่ติดต่อกับลูกได้
ก็คือคุยโทรศัพท์ช่วงบ่ายสองแล้วลูกก็ปิดเครื่องไปแม่บอกว่าตัวแม่กับยายเนี่ยนะ
ตัดสินใจเดินทางไปดูที่บ้านพ่อแต่ก็ไม่เจอเพราะพ่อเด็กย้ายบ้านไปแล้วก็ไม่รู้ว่า
ย้ายไปอยู่ที่ไหนแต่ก็มีเพื่อนบ้านบางคนบอกว่าเห็นเด็กสองคนเดินทางมาที่บ้านพ่อ
จริงแต่ไม่รู้ว่าเด็กทั้งสองคนไปไหนต่อตนเองก็มองว่าไม่น่าจะใช่พ่อที่พาเด็กไป
เพราะว่าตรวจสอบแล้วพ่อเนี่ยอยู่ต่างประเทศ นางสาวรัติการแม่เด็กยืนยันว่าก่อนที่เด็ก
ออกจากบ้านไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้ดุด่าไม่ได้ทำร้ายลูกยอมรับว่าก็มีดุบ้าง
ดุแบบธรรมดาที่แม่สอนลูกไม่ถึงขั้นที่ลูกต้องหนีออกจากบ้านนะ
ดังนั้นเนี่ยลูกสองคนหายตัวไปแม่เองก็เป็นห่วงกังวลมากก็ได้แต่ออกตามหา
ก็ยังไม่รู้เบาะแสก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนหน้านี้นะก่อนหน้าที่จะไปเจอ
ทีนี้ค่ะพอเจอเด็กแล้วนำตัวไปให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในความดูแลอยู่ในศูนย์
เกี่ยวข้องเนี่ยเขาดูแลแล้วแม่กับยายก็เลยไปพบไปพบกับทางตำรวจนะคะ
ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีหรือว่าดศก็ไปให้ข้อมูลกับทาง
เจ้าหน้าที่บอกว่าขอรับเด็กทั้งสองคนกลับไปดูแลนะแม่กับยายก็ยืนยันย้ำ
เหมือนที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายเด็กแต่ก็ดุด่าตามปกติ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่ได้เสพยาเสพติด แต่ว่าเด็กทั้งสองคนเขาตัดสินใจ
ขออยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่อะค่ะ บอกว่าอยากจะรอให้พ่อกลับมาจากต่างประเทศก่อนอืม
คือเด็กไม่อยากกลับไปอยู่กับแม่อันนี้เป็นเป็นความต้องการของเด็กเอง
เด็กบอกกับเจ้าหน้าที่แบบนี้ ตอนแรกที่เราฟังข่าวตอนที่เกิดเหตุการณ์เมื่อปีก่อน
นึกว่าเด็กอยากอยู่กับแม่มากกว่า กลายเป็นว่าตอนนี้เด็กอยากอยู่กับพ่อแล้วนะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะคุณพัชรวรินพัชรประพานันท์นะฮะก็ลงพื้นที่เลย
ไปที่ห้องพักที่เด็กอาศัยกับแม่ในซอยรามคำแหงสามสิบสี่
แต่ว่าก็ไม่ได้พบแม่ของเด็กนะครับก็ไปคุยกันกับในอีทประกายแก้ว
ซึ่งเป็นตาของเด็กทั้งสองคนนะฮะนายอีทเนี่ยก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่รู้เลยนะ
ว่าหลานเนี่ยต้องต้องการจะไปหาพ่อ ก็มารู้ตอนเป็นข่าวนี่แหละนะฮะ
ก่อนหน้านี้หลานก็มีอาการปกติดีไม่ได้มีวิแววว่าต้องการจะหาพ่อเลย
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็กลัวพ่ออยู่แล้วนะนะครับยืนยันเลยแม่ของเด็กเนี่ย
อันนี้นายอีทบอกนะยืนยันเลยนะว่าแม่เด็กเนี่ยไม่ได้ทำร้ายร่างกายลูกหรอก
ไม่ได้ทำร้ายจนลูกต้องหนีออกจากบ้านหรอกพร้อมอยากจะให้เจ้าหน้าที่พมเนี่ย
พาหลานมาพบแม่ทีเถอะเพื่อให้เขาคุยกันแล้วก็ไปหาทางออกร่วมกันนะครับ
คนบอกว่า มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่ตอนเนี้ยเอาไปส่งข้างนอก ไปทั้งสองคน ค่ะ พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นตารู้สึกยังไงอะคะ คิดคิดไม่ได้แล้วมืดแปดด้านแล้วไม่มีคำตอบแล้ว อืมกังวลใจไหมคะตากังวลใจไหม มันก็ มันก็
พอรู้ข่าวว่าอยู่ที่นู่นแล้วแล้วก็สบายใจ
เด็กมันมีชีวิตอยู่สองคน ไม่ใช่ไปลำบากลำบลหรอก
แล้วถ้าสมมุติว่าน้องสองคนอยากไปอยู่กับพ่อจริงยายตาอยากให้ไปอยู่ไหมคะ
อย่างนี้แล้วแต่เด็ก เพราะเราไม่มีสิทธิ์บังคับเด็กได้
เขาอยากจะอยู่กับพ่อให้ปล่อยไปอยู่
ถ้าลำบากก็กลับมาอยู่นี่อยากให้มันกลับมา
ยังพูดไม่ได้หรอก
ถ้ากลับมาพ่อแม่เขาก็ให้อภัยหมดล่ะ
มาอยู่เริ่มต้นกันใหม่เนี่ยจะมีความสุขกันนี่แหละ
จะไปไหนมาไหนก็พาไปจะเอาอะไรก็เอา
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตาเด็กเขาพูดออกมา
ทีนี้ก็ไปดูหน่วยงานที่ดูแลเด็กกันอยู่หน่อยนะครับ
นายสมคิตสมศรีซึ่งเป็นอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็บอกว่า
หลังจากที่พมรับตัวเด็กทั้งสองคนมาตั้งแต่เมื่อคืน
ก็มีการดูแลทั้งสองคนเป็นอย่างดีนะครับ

ตอนนี้ก็เลยมีการประสานไปที่แม่ของเด็กบอกว่าอย่าเพิ่งมาเยี่ยมลูกนะ
เดี๋ยวขอให้ลูกนั้นจิตใจดีขึ้นก่อนนะครับ
ต่อจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวให้รอให้พ่อเด็กเขาเดินทางมาก่อน
แล้วพ่อเด็กจะเดินทางมาถึงเมืองไทยแปดเมษายน
จากนั้นเดี๋ยวมาคุยกันทั้งพ่อทั้งแม่มานั่งคุยกันว่าจะหาทางออกเรื่องนี้อย่างไร
เด็กก็ก็ก็ก็หนีออกจากบ้านไปหาพ่อแล้วพอดีพ่อเขาไปอยู่พ่อเขาไปต่างประเทศ เขาไปต่างประเทศแล้วก็เราคุยกันแล้วเนี่ยคุยกับเด็กแล้วแล้วก็เด็ก อ๋อค่ะ
คุยกับพ่อแล้วว่า พ่อกลับมาเนี่ยเราจะตกลงกันเพราะว่าตอนนี้เราขอให้เด็กไม่ยอมยังไม่อยากไม่อยากคุยกับแม่ เราก็ขอค่ะ อืมเขาบอกไหมคะเพราะอะไรว่าไม่อยากคุยกับแม่คะท่าน ก็

กลับไปบ้านก็จะต้องไปทำทำงานบ้านอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็เลยก็เลยบอกไม่อยากกลับอยู่กับบ้านอยากจะอยู่กับพ่อ
เราก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว
งั้นเราก็ขอช่วงนี้เราให้นักสังคมนักจิตเนี่ยได้คุยกับแม่เขา เยอะขึ้น
เพื่อให้คำแนะนำเขานะฮะว่ายังไงเนี่ย
เด็กอยู่กับพ่อกับแม่ดีกว่าอยู่กับเราแน่นอนครับ
แต่นั้นเราก็ให้คำแนะนำไปจนกว่าเขาจะจะชินสักหน่อยนึงเนี่ยสักสองสามวันเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเราถึงจะให้แม่มาพบเด็ก นะครับ อืมค่ะ
แต่ว่าเราต้องส่งเจ้าหน้าที่คุยกับแม่เขาด้วยไหมคะ
ใช่คุยฮะตอนนี้ตอนนี้นักสังคมนักจิตเราลงไปคุย
ประสานไปแล้วนัดวันกันไปคุยกันแล้วก็จะโทรโทรคุยกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าพ่อเนี่ยจะกลับมาวันที่แปด ดังนั้นเนี่ยเราก็บอกว่าเอ๊ะถ้าคุยเนี่ยให้ให้พ่อมาพ่อกับแม่เนี่ย แล้วก็เราเอาสหวิชาชีพโดยหมอ ค่ะ
มาคุยกันทีเดียวเลยดีกว่า คุยกันทีเดียวแล้วก็จะได้หาทางแก้ไขช่วยเหลือไปเลยว่าตกลงจะอยู่กับใครอย่างเงี้ยนะฮะ

เบื้องต้นเนี่ยก็ต้องยึดตามความต้องการของตัวเด็กทั้งคู่เป็นหลัก

แต่พ่อจะกลับมาจากต่างประเทศแปดเมษายนจะมาถึงเมืองไทยเลย
ดังนั้นก็ต้องคุยกับพ่อด้วยว่าเด็กอยากอยู่กับพ่อ
แล้วพ่อพร้อมที่จะรับเด็กไปดูแลหรือเปล่า
แล้วก็ต้องเรียกแม่มาคุยด้วยนะคะ
ถ้าหากว่าแม่ยังไม่ปรับพฤติกรรมเนี่ยมันก็ยากที่จะดูแลลูก
เพราะว่ามีข้อมูลจากประธานมูลนิธิรณสิทธิ์ช่วยเหลือเด็กและสตรี
เขาบอกว่าเด็กทั้งคู่เล่าให้ฟังว่าแม่ทำร้ายเนี่ยนะ
ทำร้ายร่างกายมาหลายปีต่อเนื่องสี่ปีแล้วอะค่ะ
บังคับให้ทำหลายอย่างที่ไม่เหมาะสม
ครั้งสุดท้ายถูกทำร้ายร่างกายหนักมากรอยช้ำตามตัวเต็มไปหมด
เด็กทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจหนีออกจากบ้าน
เดินเท้านะคะสองชั่วโมง
เด็กอายุสิบเอ็ดกับสิบสองเนี่ยเดินเท้าสองชั่วโมงเพื่อไปหาพ่อ
ก็เลยประเมินแล้วว่าเบื้องต้นเนี่ยแม่ไม่น่าจะพร้อมที่จะดูแลเด็กแล้วล่ะ
แล้วก็สภาพจิตใจของเด็กทั้งคู่ก็ตอนนี้จิตใจแข็งแรงดีขึ้น
ก็ตั้งใจเลยว่าไม่กลับไปอยู่กับแม่แล้ว
อันนี้คือความคิดความรู้สึกของเด็กเลยนะคะ
เขาบอกเลยนะว่าเด็กทั้งคู่เนี่ยนะเล่าให้ฟังว่าแม่ทำร้ายทุกวัน
ถีบหน้าอกจนตัวไปกระแทกกับประตู โอ้โห
แล้วที่ทนไม่ไหวก็คือแม่ตีดีดี้ดีดี้เนี่ยอายุสิบสอง
ตีแบบไม่มีเหตุผล ลูก้าอายุสิบเอ็ดเข้าไปห้าม ครับ

แล้วแม่ถีบไปที่แผลของดีดี้ที่ดามเหล็กเอาไว้ตั้งแต่ตอนตกตึกอะค่ะ

ถีบแผลนี้ผ่านมาเป็นปีคือมันยังไม่หาย
แต่แม่ไปถีบซ้ำอะ ดูสิ
แล้วเด็กเล่าว่าวางแผนนี้ออกจากบ้าน
ไปเปิดลิ้นชักในห้องแม่มีเงินแบงค์พันเพียบเลย
คาดว่าเป็นเงินบริจาคแต่เด็กหยิบมาแค่
ห้าร้อยเพราะว่าอยากจะหนีไปจากบ้านจะไปหาพ่อ
แล้วก็เห็นว่ามีซองยาลักษณะเป็นสีแดงเม็ดเล็ก
เด็กบอกว่าเด็กก็รู้แหละว่ามันยาอะไร
เคยเห็นแม่ถือกระดาษฟรอยถือไฟแชคเดินเข้าห้องน้ำ
พอถามแม่ว่าอะไรแม่ขยำแล้วก็ซ่อนไว้ด้านหลัง
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าแม่เสพยาเสพติดหรือเปล่า
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเจรจาพร้อมกันหมดนะคะ
รอพ่อกลับมาก่อนแล้วก็ให้ญาติทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่มาคุยกันด้วย
อาจจะให้มาร่วมกันดูแลกันก่อนในเบื้องต้น
แต่ถ้าคุยกันแล้วเนี่ยไม่มีใครที่สามารถจะดูแลเด็กได้
เด็กก็ต้องอยู่ในความดูแลของกรมกิจการเด็กและเยาวชนไปก่อนนะคะ